ไหนก็เดี๋ยวขอต่อเนื่องกันที่เรื่องที่เกี่ยวกับสุนัขนิดนึง
อายุทยานะคะสุนัขพันธ์บางแก้วค่ะ
กัดหูเด็กเด็กชายวัยสิบขวบ
แล้วนี่คือลูกชายเจ้าของสุนัข
หูขาดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ

หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภออุทัยค่ะ
หนูน้อยคนนี้เจ็บเลยเนี่ยสมาคมอายุทยารวมใจกู้ภัยอายุทยาก็ต้องมาประถมพยาบาล
ใบหูซ้ายคือขาดไปครึ่งหนึ่งอะครับ
ใต้โหนกแก้มตาซ้ายที่แก้มก็มีรอยถูกสุนัขกัดนะคะ

ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
สุนัขพันธ์บางแก้วเนี่ยก็จับใส่กรงเอาไว้
คุณพ่อของน้องที่โดนสุนัขกัดบอกว่า
สุนัขตัวนี้ก็พ่อก็เลี้ยงเอาไว้เองแหละเนี่ยที่อยู่ในกรงเนี่ยค่ะ
หลังเกิดเรื่องก็จับใส่กรงเลย
ชื่อว่าเจ้าจัมโบอายุห้าปี
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่บ้าน
ก็น้องอยู่กับพี่ชายพี่ชายอายุสิบหก
ตอนเกิดเหตุน้องไปตักข้าว
ตักข้าวเสร็จเดินมาวางจานข้าวที่โต๊ะ
แล้วเดินไปลูบหัวเจ้าจัมโบ

จัมโบ้ตกใจกระโดดกัดน้อง
พี่ชายที่นอนอยู่ก็ต้องรีบมาช่วยน้อง

แต่พ่อบอกว่าปกติเจ้าจัมโบ้มันไม่ดุเลยนะ
งงมากทำไมวันนี้ถึงกลับมากัดลูกชายอะนะ

ครับแต่หลังจากนี้พ่อบอกว่าก็ต้องให้มันอยู่ในกรงเอาไว้ก่อนอะ
แล้วเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะเลี้ยงมันต่อดีไหม

ใช่แต่น้องก็ไปลูบหัวเจ้าจัมโบ
แต่เจ้าจัมโบ้ก็อยู่มาตั้งแต่เล็กอะ

แต่ว่าคนที่เขาเลี้ยสุนัขก็จะบอกว่า
คือสุนัขมันก็จะมันก็จะเชื่อเจ้านายของมันอยู่ตัวเดียว
ใช่แต่พอเวลาแล้วยิ่งถ้าเกิดมันอยู่กับเด็กอะค่ะ

มันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นจ่าฝูงตัวใหญ่อะไรอย่างนี้
โอ้โหน่าสงสารมากหนูน้อยคนนี้นะ